ล่าสุดวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับพี่หนุ่มกัญชัยตอนช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ย
ได้จัดรายการข่าวนะครับแล้วก็รายการโหนกระแสเนี่ย
ได้เปิดเผยคลิปภาพของคุณแตงโมที่เป็นคลิปสุดท้ายที่อยู่บนเรือลำนั้นนะครับ
ในวันที่เกิดเหตุคือเพื่อนของคุณแตงโมที่มาคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยบอกว่า
เนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าบนเรือไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ได้เมาไม่ได้หลอกอะไรคุณแตงโมมา
ก็จะเป็นคลิปภาพที่คุณแตงโมร้องเพลงอย่างมีความสุขมีทั้งเป็นคลิปแล้วก็มีภาพนิ่งที่ถ่ายบนเรือด้วยนะคะ
ซึ่งเมื่อได้เห็นคลิปกันแล้วต้องบอกว่าสิ่งอื่นเนี่ยแทบจะลืมกันไปเลย
แต่ที่ทุกคนเห็นตรงกันก็คือว่าโอ้โหในคืนวันนั้นเนี่ยเธอสวยเหลือเกิน ค่ะ

เพลงจากนี้ไปจนนิรันดิ์นะฮะเจ้าของบทเพลงคือคุณเอ๊ะจิรากร
แต่เพื่อนบอกว่านี่คือเสียงร้องของคุณแตงโมเองนั่นแหละ

เอามาให้เพื่อนฟังบนเรือ บนเรือเขาจะมีเครื่องเสียง

เปิดลำโพงฟังแบบนี้ได้แล้วก็ท่าทางเธอมีความสุขใช่ล่ะ
ใครเห็นก็บอกโอ้โห สวยเหมือนนางฟ้าเลย
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับในชุดบอดี้สูตรสายเดี่ยวนะครับ
ก็เหมือนกับภาพสุดท้ายที่เราได้เห็นหลังจากที่เกิดเหตุกันนั่นแหละ
เพื่อนบนเรือบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ประมาณสักชั่วโมงไม่ถึงสองชั่วโมงก่อนที่จะมีเหตุ
แตงโมเนี่ยพลัดตกเรือนี่นะฮะเพื่อจะแสดงให้เห็นว่า
บนเรือเนี่ยไปถ่ายรูปแล้วก็มีความสุขกันจริง
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหหลายคนบอกสวยนะ สวยจริง ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการแชร์คลิปกันในโลกออนไลน์อีกเยอะแยะไปหมด
เกี่ยวข้องกับคุณตังโมนะฮะที่เคยมีผลงานต่างเอาไว้
รวมทั้งเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่คุณตังโม

แต่แสดงให้เห็นถึงความจิตใจดีของคุณแตงโมจริง
ชอบช่วยเหลือผู้คนจริง ไปเจออุบัติเหตุ

อุ้ย มอไซค์ล้ม จริงโดนกระบะเต็มๆเลย อะไรอะ จริงเหรอ ล้มเลย

จะเยอะเหมือนจะเยอะเหมือนจะเยอะเอาเหรอเอาเอาระวัง
ก็ อุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับพี่โมก็มาช่วยนะครับ ขาโอเคนะคุณพี่ ยืดได้ไม่ไม่ไม่หักนะ ขาใช่ไหม
ก็เหมือนกับที่หลายคนออกมาให้ข้อมูลนะครับ
แล้วออกมาพูดถึงคุณแตงโมบอกว่าเธอเป็นคนมีน้ำใจจริง

แต่เธอเห็นเขาประสบปฏิเหตุรีบจอดรถและลงไปช่วยทันที

อยากจะให้ช่วงจังหวะที่มันเกิดเหตุกับคุณแตงโม
คุณแตงโมก็ควรจะได้รับความช่วยเหลือแบบทันที

อยากให้ช่วยให้เต็มที่แบบนี้จังเลย
คุณตังโมนี่เคยเรียนผู้ช่วยพยาบาลนะฮะ ค่ะ
ก็จะมีความรู้ด้านการปฐมพยาบาล
ทักษะด้านการช่วยเหลือคนยิ่งเวลาเจออุบัติเหตุแบบนี้นะครับ

เนี่ยหลายคนบอกว่าเห็นแล้วก็คิดถึงเหลือเกิน